ที่เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะไปต่อที่ร้อยเอ็ดครับ
ช่างไฟฟ้าอบตนะฮะขี่รถจักรยานไป
เป็นรถจักรยานยนต์นะฮะไปพุ่งชนท้ายกับรถไถ
เสียชีวิตเลยนะครับและที่สำคัญเป็นจุดเดียวกันกับเพื่อนร่วมรุ่นประสบเหตุเสียชีวิต
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ชาวบ้านก็บอกว่าเอออาถรรพ์หรือเปล่า ครับ
นะฮะเพราะมันจุดเดียวกันเลยเนี่ยแล้วก็เป็นเพื่อนกันซะด้วย
นะฮะก็เป็นนาทีชีวิตของนายอนันตศักดิ์สินปรักษาอายุสี่สิบสองปีครับ
เป็นนายช่างไฟฟ้าชำนาญการเทศบาลตะบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัด
กล้องวงจรปิดเห็นไกลๆนั่นแหละครับนะฮะเขาขี่รถจักรยานยนต์มา
จู่เนี่ยนะฮะก็พุ่งชนท้ายเป็นรถไถรถไถลักษณะเป็นรถไถพ่วงนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนสายโพนทองหนองพอกหมู่สองตะบนรอบเมืองนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยเขาก็บาดเจ็บสาหัสนะหมดสติไปแล้วก็มีคนโทรแจ้งกู้ชีพกู้ภัยมา
ปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจเสร็จปุ๊บส่งโรงพยาบาลแต่เขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
นี่คือภาพของการปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนะตอนแรกแค่สาหัสแล้วหมดสติไปนะฮะ
แต่ว่าก็ช่วยยื้อเอาไว้ไม่ได้นะครับไปสอบถามคนขับรถไถชื่อว่านายสุพัฒน์ก็บอกว่า
เขาก็ขับรถไถมาเป็นรถไถพ่วงกลับจากทุ่งนาปกตินะก็กำลังมุ่งหน้ากลับบ้าน
รถไถมันขับช้าเนอะขับเร็วไม่ได้พอถึงจุดนี้ ชะลอ
กำลังจะชะลอเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนะฮะแน่นอนนะฮะรถจักรยานยนต์
อาจจะไม่ได้เห็นว่าเขาชะลอคือรถไถพ่วงเขาไม่มีไฟเบรก
ใช่ ค่ะ ที่ด้านท้าย นะขับขับมาเขาก็ชะลอจะเข้าซอย
แต่รถจักรยานยนต์มองไม่เห็นว่าเขาชะลออยู่จะเข้าซอยนะฮะ
ขี่มาโค้มชนท้ายพ่วงไปนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับ
ทำให้คนขับขี่นั้นบาดเจ็บสาหัสเลยแล้วก็หมดสติแล้วก็เสียชีวิต
นะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยเมื่อช่วงต้นเดือนคือวันที่สาม
พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อนของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันนะฮะขี่รถจักรยานยนต์มา
ชนกระบะตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่าเอ๊เหตุการณ์มันก็แปลกเหมือนกัน
เพื่อนร่วมรุ่นกันมาชนลักษณะคล้ายกันจุดเดียวกันเนี่ย
ก็เสียชีวิตเหมือนกันอันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร
พื้นที่ไปตรวจสอบหลักฐานนะไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็จะเชิญตัวคนขับรถไถนี้ไปสอบประคำเพิ่มเติมนะฮะ
ผิดก็ว่าไปตามผิดกับเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายนะครับ